ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์นั้น

ดูด้วยปัจจัยสี่จากพ่อแม่เท่านั้น
แต่การถูกหล่อเลี้ยงทางจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน
และการดูแลลูกให้สุขทั้งกายสบายทั้งใจ
คือโจทย์ที่ยากมากสำหรับพ่อหรือแม่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

ครอบครัวผมอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
มีผมแล้วก็มีลูกสาวอีกสามคน

วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง

ไปเล่นไปกินอยู่หลังเวทีมโนรา
แล้วก็ก็ซึมซับเรื่องมโนรามาเยอะ
ตั้งแต่จำความได้ก็คืออยู่หลังเวทีมโนราตลอด

เพราะว่าอยู่ที่บ้านไม่มีใครดูค่ะ
เขามีพรสวรรค์ในด้านมโนรามาก
เกี่ยวกับมโนราเนี่ยก็จะทำได้หมด
ลูกคนที่สองของผมเนี่ยคือน้องก้อย
ตอนนี้อายุสิบห้าเรียนอยู่ชั้นม.

ร้องเพลงเสียงดีมากแต่เขาไม่ชอบที่จะร้อง
ตอนเด็กๆค่ะพ่ออยากให้หนูร้องเพลง
แต่ว่าหนูไม่ค่อยชอบแสดงออกค่ะ
ก็เลยไม่ไม่ค่อย จะซ้อมกับพ่อเท่าไหร่

ต่อมาน้องก้อยเนี่ยก็จะเห็นพี่ปอยรำมโนรา

น้องก้อยก็มาสะกิดพ่อพ่อหนูอยากรำมโนราบ้าง

ร้องได้ว่ากลอนได้รำได้

ส่วนลูกสาวคนเล็กชื่อน้องกิ่งนะครับ

เวลาพ่อร้อยลูกปัดมโนรา
หนูจะไปนอนใกล้ๆพ่อหรือหนุนตักพ่อ
เวลาผมกลับบ้านมาเขาก็มานอนกอดผม
หนูชอบกอดพ่อน้อยมากเพราะว่า พ่อน้อยมีพุงใหญ่และอุ่นค่ะ
ตอนนั้นหนูเพิ่งหัดร้องเพลงค่ะ ทะเท
มีพ่อสอนและเวลาพ่อไม่อยู่ก็ให้พี่ปอยสอนค่ะ
วันไหนที่ไม่มีไม่มีโนราเล่นผมก็ไปทำงานก่อสร้าง
วันไหนที่ไม่มีงานก่อสร้าง ผมก็จะลอยลูกปัดมโนรา
แต่การที่ผมทำงานหนักมาตอนนี้ผมเริ่มปวดตานะครับ
สายตาผมเริ่มจะฝ้าฟางแล้วตอนนี้ แล้วก็มันจะปวดหัว
หมอบอกผมว่าเป็นต้อหิน

แสงสว่างนะครับต้องปิดตาหมอปิดตามันสองสองข้างเลย
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะตอนนั้นพ่อเนี่ยต้องปิดตาสองข้างเลยพ่อเนี่ย
ไปขอหัวหน้าคณะเล่น เพราะว่า อืมมันจำเป็นจริงๆอะค่ะ
ตอนนั้นแบบ เราไม่มีตังค์กัน

ไว้ลูกพอไว้ พอรู้ นะ
ไว้ ไว้ไว้โหลดโหลด เออ ตอน นั้นหนู รู้สึกเป็นห่วงพ่อค่ะ
วันนั้นที่เจ็บมากที่สุดก็

อาเจียนต้องวิ่งลงจากเวทีแล้วก็มาอาเจียน

ก็เห็นพ่อทำงานแบบนี้ค่ะ

ที่นั่นแห่งพ่อก็ไม่มีท่าน

ก็จะไปงานเดียววงเดียวกับพ่อกับน้องก้อยแล้วก็น้องกิ่ง ก็ดีใจที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อค่ะ เวลาพ่อไปแสดงมโนรา หนูจะตามพ่อไปร้องเพลงค่ะ
ครั้งแรกที่หนูขึ้นเวทีไปร้องเพลงลูกทุ่ง

หนูได้ตังค์หน้าเวทีเยอะที่สุดประมาณห้าพันค่ะ
เพื่อจะมีค่าเทอมค่ะ
การแสดงมโนราเนี่ยครับมันจะต้องเป็นเวลากลางคืน
แล้วน้องกิ่งก็พักผ่อนน้อยก็เลยไปหลับที่โรงเรียน
ผมก็เริ่มเป็นห่วงลูกว่าเออลูกจะเรียนไม่ทันเพื่อน
ก็เลยให้ไปวันศุกร์วันเสาร์
ถ้ามีเงินสักก้อน ผมก็จะเก็บไว้ให้ลูกได้เรียนสูง

หนูก็อยากพาพ่อไปหาหมอค่ะ จะได้รักษาตา
เผื่อตาพ่อเนี่ยจะได้ใช้งานไปนานๆเลยค่ะ
ผมก็จะสู้ต่อไปเพื่อลูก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

เป็นห่วงค่ะว่าแบบระหว่างที่ขึ้นไปเล่นเนี่ย
พ่อจะเป็นอะไรหนูกลัวแบบนั้นมากกว่า

เงินหกร้อยบาทมีค่าสำหรับคุณมากแค่ไหน
ก็ลูกจ่ายได้สองวัน

เพราะว่าต้องเอาแรงไปแลกทุกวัน
ถ้าไม่มีงานโนราผมก็ไปทำก่อสร้าง

ปัดกลับมาร้อยลูกปัดโนรา กลัวพ่อจะตาบอดไหม ถ้าพ่อตาบอดไปจะทำยังไง ใครจะเป็นคน กลัวค่ะ
ถ้าต้องออกโรงเรียนจริงแล้วหนูไม่เสียดายเหรอลูก
เดี๋ยวหนูทำงานหาเงินก็เรียนใหม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามเหมือนกับผมนะครับ
หลังจากที่ดูเรื่องราวมาแล้วว่า
แล้วแม่ของเด็กน้อยเล่าหายไปไหน
แม่เขากับผมเนี่ยเลิกกันสี่ปีแล้วครับ
แต่เขาก็ยังยังส่งเสียนะครับยัง สลับกันส่ง
เขาไม่มีเขาก็บอกผมผมไม่มีก็บอกเขาสลับกันไป
จะได้คือลูกจะได้คิดว่าลูกยังไม่ได้ขาดอะไรไปอย่างสักอย่างหนึ่ง

รักมากครับถึงดวงตาผมจะเสียไป
แต่ว่าอยากให้ลูกประสบความสำเร็จมากกว่าครับ
ห่วงอะไรในสามคนนี้มากที่สุด
สองคนพี่น้องนี้ไม่ห่วงแล้วนะครับเขาโตพอที่จะช่วยช่วยตัวเองได้แล้ว
แต่ห่วงไอ้ตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยยังอ่อนต่อโรคครับ
วันนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อที่แสนดีที่สู้ชีวิตเพื่อเรา
ก็ ไม่ว่าตา หายหรือว่าตาพ่อจะบอดนะคะ
หนูก็จะ ทำงานช่วยพ่อช่วยแม่แบ่งเบาภาระ
แล้วก็หนูจะตั้งใจเรียนให้จบ
หนูจะได้มีตังค์มารักษาพ่อดูแลพ่อแม่
หนูจะเป็นครูให้ได้ค่ะ

แล้วอย่างที่เย็บลูกปัดนี่แหละครับไปเอาเสื้อจากที่ไหนมาเย็บ

แล้วนอกจากนั้นวันว่างเห็นบอกว่า
น้อยก็ยังสอนในเรื่องของศิลปะให้กับลูก

จริงแล้วเด็กสามคนเนี่ยโตในโรงโนลาเลยไหม
น้องปอยครับโตในโรงโนราเลย
แต่น้องก้อยเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ไป

แล้วน้องกิ่งเนี่ยจะโตในโรงโนรา

คือหนูกลัวเหรอที่ไม่กล้าเล่นเหรอ?
หนูอายค่ะ ไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่ค่ะตอนเด็ก

เพราะว่าเห็นพี่ค่ะแล้วก็น้องทำสองคนใช่ไหมคะ
แล้วหนูคนเดียวไม่ทำหนูก็แบบ
ใช่ค่ะได้ตังค์ด้วย

ปอยเห็นบอกว่าชอบจนขนาดว่าตอนนี้หนูผันการเรียน

อยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงค่ะ
เอ้ยเข้ามาปีไหนแล้วลูก
หนูอยู่ปวชสองแล้วค่ะมห้า
มห้า จบแล้วอยากเป็นอะไรลูก ค่ะ

อันนี้พูดจาฉะฉานมากเลยนะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บเลยคือแสดงว่าคิดอยู่ในหัวอยู่เสมอเลยเนี่ย

ว่ากลอนมโนราแล้วก็เพลงลูกทุ่งค่ะ

แหมไหนก็มาแล้วทั้งบ้านวันนี้นะ
จะไม่ให้ดูเลยก็กะไรอยู่นะครับ

ครอบครัวจะโชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ

มานั่งรำโนรา
รำสิบสองทายทาน
ที่หนึ่งพระเทพพนม
ทิงทาเทพาน
ที่ทรงทาพรหมสี นา

ที่สามเมลายกนก
แล้วมายายกแยกขา

ซอยมาลา
ที่อาภาลาเพียงไล
ที่หกรำทา บัวตูม ที่หกรำทาบัวตู
ที่เจ็ดบัวแยม ที่เจ็ดบัวแยม
แปดบัวบานแซม บัวบานแซม
บังเฮอบังใบ บังเฮอบังใบ
ที่เก้าแมงมุม ชักใย
สิบผิดสมัยมาเรียงมอน
สิบเอ็ดรำทา เข้าควาย เอ็ดรำทา เข้าควาย
รำตามแบบลายมาแต่ก่อน
สิบสองรำทาขี้นอน
ครบสิบสองทาโนราไทย
ปวดกระดูกกระเดี้ยวไหมล่ะแม่

ตัวเล็กลำอ่อนช้อยมากเลยนะเป็นไงบ้าง
ภูมิใจเนอะพ่อ ภูมิใจมากครับ

แต่อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย
ต้องอยู่ดูความสำเร็จของลูกก่อน

เอาละครับแล้วที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้จริงแล้วเป้าหมายของเราก็คือ
อยากมีตังค์สักก้อนหนึ่งเพื่อจะเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือรักษาดวงตาของผมครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าหน้าที่ของสามีภรรยาจะจบลงแล้ว
แต่หน้าที่ของพ่อกับแม่ไม่มีวันจบ
ด้วยความรักที่มีต่อลูกอย่างสุดหัวใจ
ช่วงหน้าครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อน้อยจากจังหวัดพัทธลุง
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชม
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อน้อยนะครับ

จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ข้อสี่คนพอดีเลยคนละข้อเท่านั้น
ต้องไม่พลาดนะครับถึงจะได้เงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไป

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าน้อยถนัดเรื่องไหนให้น้อยเลือกตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งเดินกะลา
เรื่องที่สองจังหวัดพัทธลุง
เรื่องที่สามมโนลา
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าภาษาไทยระดับชั้นป สี่

เรื่องบ้านของเราครับ
อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

ห้องลูกแล้วก็ห้องตะหลวงครับ
ใครเป็นคนทำความสะอาดบ้านบ่อยที่สุด

ให้ลูกทำงานบ้านตั้งแต่กี่ขวบ

พอคานออกมาก็กิ่งก็ทำงานเลย สี่ห้าขวบครับ แล้วใครชอบตกแต่งบ้านมากที่สุด จัดของไว้มุมนู้นมุมเนี้ยนะ ส่วนมากจะเป็นน้องปอยครับ
ครับ ตาดีเหลือเกินนะครับทีมงาน
เราไปเจอธงราวรูปสามเหลี่ยมธงรูปสามเหลี่ยมเนี่ยติดที่ผนังบ้านมันอยู่ตรงส่วนไหนของบ้าน อยู่ที่ในห้องครับอ่าบนหน้าต่างครับ อ่าน้องปอยครับ ครับ ใครเป็นคนเอามาติดครับ ปอยเจ้าเก่านะ ฮะ ปอยเป็นคนติดแต่พ่อต้องเป็นคนตอบครับ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ธงสีฟ้าอยู่ในตำแหน่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สองตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สามและตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่ครับ
เคยผ่านนะครับแต่ไม่ได้สังเกตว่าสีมันเป็นสีอะไร
ข้อนี้ผมลองเดาดูครับ

ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สามครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพ่อ
พ่อยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องก้อยขึ้นมาตอบ

คือเรื่อง เดินกะลา จังหวัดพัทลุง มโนรา และภาษาไทยระดับชั้นป สี่ครับ

ก้อยไม่ชอบเดินปกติ

เชิญน้องก้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ทำไมพ่อเลือกเรื่องนี้ให้หนูลูก
หนูเคยชอบเล่นค่ะ เมื่อก่อนตอนอยู่ปฐม

ไปเห็นการละเล่นนี้มาจากที่โรงเรียน

โรงเรียนเล่นอะไรบ้างลูกการเล่นไทย
มีวิ่งกระสอบชักเขย่ออะไรแบบนี้ค่ะ

หนูชนะค่ะเมื่อก่อน
แล้วก็เลยชอบแล้วก็ฝึกเล่นค่ะ
วันนี้มาเดินในรายการหน่อยได้ไหม

ถ้าได้ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
แล้วก็จะมีเข็มร้อยไว้ให้เรียบร้อยแล้วลูก

ตอนนี้ก้อยเดี๋ยวจะต้องร้อยนะลูก

ร้อยลูกปัด ร้อยออกมาเป็นแบบนี้ ค่ะ
นี่คือเส้นตัวอย่างนะคุณผู้ชมนะ

หนูนับแล้ว หนูนับแล้ว ฮะ

ก้อยเป็นคนร้อยตัวอย่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ
เอาแค่แถวบนเอาแค่ห้าเส้นพอ

ผู้ช่วยสาวน้อยทั้งสองคนครับลูก

ตอนการเล่นเป็นแบบนี้นะฮะเดินกะลาไปแล้วไปถึงที่ลูกปัด

มาเทไว้ให้พี่ปอยเป็นคนร้อย
และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ

ภายในเวลาสามนาที

ได้ไหม อ่าจริง ต้องลองค่ะ

แม่กิ่งคิดว่าแม่กิ่งทำได้ไหมจ๊ะ ทำ ทำได้ค่ะ
ได้นะคะโดยปกติเนอะน้อง

การร้อยลูกปัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องช่วยคุณพ่อมันก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับที่เด็กน้อยช่วยคุณพ่อร้อยอยู่
เป็นประจำนะครับเกี่ยวกับเครื่องของมโนรานะครับ
ไหมขอรับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเริ่มครับ พร้อมค่ะ ร้อยไปลูก สิบห้าเมตร มาลูกมามามามา
เร็วๆพี่ก้อยเร็วๆ พี่ก้อยปุ๊บเร็ว เอาแต่สีชมพูนะ
ใครเสร็จแล้วไปวางไปร้อย

แล้วนะลูกนะ หนึ่งเส้น พี่ก้อนมามาเดี๋ยวนี้เร็ว พี่ก้อน
เหลืออีก

สมาธิดีๆครับ เอาละ เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เห็นร้อยอยู่แล้วใครมาเอาของหนูไป

เออฉันก็เลยไม่เสร็จเลยสักพวงหนึ่งใช่ไหมลูก

ก้อยก้อยก็มัดมัดนะครับ
คุณผู้ชมครับห้าเส้นตามที่เราสัญญาเอาไว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แต่เราให้เวลาว่าสามนาทีหนูคิดว่าทำได้ไหมลูก
น่าจะได้ค่ะ น่าจะได้ ฮะ

ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณผู้ช่วยมากครับ
ขอบคุณมากครับปลายประจำที่

ก็ยังไม่หมดหน้าที่ลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดพัทธลุง
เรื่องมโนลา
และเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่
เรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่ ค่ะ
ขอเชิญน้องกิ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก

เพราะว่าหนูชอบร้องเพลงแล้วก็ว่าบทมโนราค่ะ
เทอมที่แล้วสอบภาษาไทยได้เกรดอะไรครับลูก

เรียนเรื่องราชาศัพท์หรือยังครับลูก

ลองนึกดูดีนะลูกเพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะมีในบทเรียนแล้ว
เราอาจจะเปิดหนังสือไปเจอแล้วนะครับ

คำราชาศัพท์คำใดไม่ใช่อวัยวะ
ตัวเลือกที่หนึ่งพระนราช
ตัวเลือกที่สอง พระกัจฉะ
ตัวเลือกที่สามพระวิสูตร
ตัวเลือกที่สี่พระชานุ
คำราชาศัพท์กำลังเริ่มเรียนเลยค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ค่ะ พระชานุค่ะ
ตัวเลือกที่สี่พระชานุครับ
ข้อแล้วเหลืออีกหนึ่งคนในครอบครัวนะลูก

กิ่งจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ปอยขึ้นมาตอบครับลูก

ก็คือเรื่องจังหวัดพัทธลุงและมโนรา

ขอเชิญน้องปอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อไหมลูก

แล้วมีที่ไหนอีกบ้างลูกที่เป็นที่ขึ้นชื่อ
ของจังหวัดพัทธลุงก็จะมีทะเลน้อย

อันนี้ก็คือสถานที่ที่สมควรที่จะไป

คำถามเกี่ยวกับจังหวัดพัทธลุงนะลูก
คงไม่ยากเกินความสามารถของน้องปอยแน่นะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดต่อไปนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทธลุง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทธลุงมีเยอะค่ะ

พอเห็นโจทย์ข้อนี้หนูรู้สึกว่ามั่นใจนิดนึงค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ

มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อน้อยนะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

ต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อน้อยจากพัทธลุงนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มารุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชค
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษนะครับให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีจะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้
หรือมาเพียงท่านเดียวก็ได้แล้วแต่ครอบครัวจะตกลงกันนะครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้ และข้าวสาร หนึ่งร้อย กิโลกรัมอีก หนึ่ง ตู้

น้อยนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับทั้งครอบครัว พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ ครับผม

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่อง จังหวัดพัทธลุงครับ
ตั้งแต่จำความได้ก็คืออยู่หลังเวทีมโนราตลอดไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านสักเท่าไหร่ครับ
ทุกวันนี้นะคะพ่อก็ยังทำงานหนักไปทำงานก่อสร้างก็มีฝุ่นไปคณะมโนราก็ยังเจอไฟ
หนูกลัวว่าพ่อตาจะบอดก็อยากพาพ่อไปรักษาตาจะได้ใช้งานไปนานๆเลยค่ะ
ภาพใดต่อไปนี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทธลุง

ถูก

ภาพที่น้องปอยเลือกนะครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทธลุงนะครับ
ภาพที่สี่คือถ้ำเขาช้างหายจังหวัดตรังครับ

ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับในตอนนี้นะฮะ
ครอบครัวของคุณน้อยนะครับจากจังหวัดพัทธลุงได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเฉลยต่อเลยได้ไหมครับคุณกิ่ง

รอคุณกิ่งท่านอนุญาตนะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนั่นก็คือเรื่องเดินกะลาครับ
ตอนเด็กๆค่ะพ่ออยากให้หนูร้องเพลงแต่ว่าหนูอะไม่ค่อยชอบแสดงออกค่ะ

ซ้อมกับพ่อเท่าไหร่ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกันค่ะ
หนูเป็นห่วงพ่อที่ทุกวันนี้พ่อยังต้องทำงานหนักจนทำให้สุขภาพพ่อเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆค่ะ
เดินกะลาและร้อยลูกปัดจำนวนห้าเส้นภายในเวลาสามนาที
ก้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทั้งสามคนพี่น้องใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ

ครอบครัวพ่อน้อยนะครับจากพัทธลุงได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

ผมจะเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปสี่ครับ

หนูชอบกอดพ่อน้อยมากเพราะว่าพ่อน้อยมีพุงใหญ่และอุ่นค่ะ
เวลาพ่อไปแสดงมโนราหนูจะตามพ่อไปร้องเพลง
หนูก็จะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อค่ะ
คำราชาศัพท์คำใดไม่ใช่อวัยวะ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ พระชานุค่ะ

ถูกข้อนี้นะครับจาก หนึ่งหมื่น บาทพุ่งเป็น หนึ่งแสนบาททันทีนะครับ ผิดนะครับ สามตัว

ไม่มีงานก่อสร้างผมก็ร้อยลูกปัดมโนราผมเป็นห่วงอนาคตของลูกสาวทั้งสามคนของผมผมเป็นห่วงว่า

ผมก็จะสู้ต่อไปเพื่อลูก
ทงสีฟ้าอยู่ตำแหน่งใด

ทงสีฟ้านะครับอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองนะฮะ
ตามที่คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นภาพอยู่ในตอนนี้นะครับครอบครัวของพ่อน้อยจากพัทธลุงนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ครอบครัวของพ่อน้อยมีโอกาสได้เลือกกุญแจสองดอกด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องตกลงกันครับว่า
ใครจะเป็นคนมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ พ่อครับ พ่อน้อยครับกุญแจดอกที่สองใครครับ
น้องปอยครับเชิญประจำที่ครับขอให้โชคดีในการไขครั้งนี้นะฮะ
ถ้าไขไม่ออกในตอนแรกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีอย่าเสียเวลากับเขา
แต่ตอนนี้ต้องเลือกกันก่อนครับ

เอาละฮะ ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ผมจะเลือกเฉลยโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก่อนนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ห้าพัน

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลข๓
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร หนึ่งหมื่นบาทครับ ดูแล้วท่านประธานกิ่งคงจะพอ
มาก ถึงกับกอดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ

นะครับโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งตู้โบนัส
หลังตู้หมายเลขสี่นะฮะก็คือ ห้าพัน บาทนะครับ ลุ้นไหมลุ้นกับโบนัส ไหม ฮะ เป็นไงบ้างพ่อที่มาร่วมรายการในวันนี้ ลุ้น ลุ้น ลุ้น

เอาละฮะตอนนี้นะครับครอบครัวของพ่อน้อยจากพัทธลุงนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ

ถามหน่อยพ่อจ๋าจะนำเงินตรงนี้ไปต่อชีวิตอะไรก่อนเลย
เก็บไว้ให้ลูกแล้วก็ไว้รักษาไว้รักษาดวงตาด้วยครับ
อันดับแรกก็ยังเก็บไว้ให้ลูกอยู่ดี
นี่คือหัวใจของผู้เป็นพ่อจริงเลยนะ
นึกถึงตัวเองมาทีหลังลูกเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกนะลูกนะ
รักพ่อแม่ให้เยอะนะลูกเป็นเด็กดีนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เป็นพ่อ

เทียบไม่ได้กับความภาคภูมิใจของพ่อ
ที่ได้เห็นลูกเติบโตและมีอนาคตที่ดี
ตอนนี้พ่อน้อยในตากำลังฝ้าฟาง
จากการทำงานหนักเลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง
เรามาช่วยกันดูแลดวงตาของพ่อน้อยนะครับ
ให้เขาสามารถได้มองเห็นอนาคตที่สดใสของลูกเขา
ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่ดูรายการ

ลองช่วยดูนะครับว่าการที่ทำบุญด้วยดวงตา
อันนี้ส่งแรงครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการ

ขอให้คุณพระคุ้มครองครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ฉันสองคนตายายมีอาชีพเก็บของเก่าขาย เวลาไปเก็บขยะก็ไปทั้งบ้
สวัสดีครับ
สับและจัดจานด้วยผักแกล้มห้าจานภายในเวลาสามนาที ทำได้หรือไม่ได้ครับ